แต่ว่าณขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับผมมีผลการสำรวจความคิดเห็น
ของประชาชนของสวนดุสิตโพนะฮะมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนดุสิตอยู่
ในมือผมแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ
ว่าตัวเลขการสำรวจความคิดเห็นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ดุสิตโพสำรวจสามร้อยห้าสิบเขตเลยนะครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้ครับอันนี้เขาสัดส่วนของสสเขตนะฮะแล้ว
ก็ ที่คำนวณออกมาแล้ว สวนดุสิตโพสำรวจสอสอแบบเขตเนี่ยนะ
ครับพรรคเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับพรรคประชาธิปัตย์ อันนี้เป็นทั้ง
เขตและบัญชีรายชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าสวนดุสิตโพ
เขาลองคำนวณสสบัญชีรายชื่อด้วยนะครับเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พลัง
ประชารัฐได้เก้าสิบหกนะครับประชาธิปัตย์ได้แปดสิบแปดนะครับ อนาคตใหม่ได้สี่สิบ
ภูมิใจไทยได้สอสอทั้งเขตและบัญชีรายชื่อสี่สิบส่วนเสรีรวม
ไทยเนี่ยได้สิบเจ็ดนะฮะ นี่คือสรุปจำนวนสสแบบแบ่งเขตและแบบ
บัญชีรายชื่อที่มีได้ ห้าร้อยคนนะครับโดยสวนดุสิตโพนั้น
ใช้วิธีสำรวจความคิดเห็นประชาชนแล้วคิดคำนวณแบบบัญชีราย
ชื่อกรณีถ้ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ออกมาเป็น
แบบนี้ครับเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนคือถ้าผมไปดูจากสวนดุสิตโพ
ที่เขาแยกเป็นเขตและบัญชีรายชื่อเนี่ยพักเพื่อไทยก็ได้
สสเขตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนนะฮะแต่พอไปคำนวณบัญชีรายชื่อแล้วเนี่ยด้วย
จำนวนสสพึงมีเพื่อไทยจะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยนะครับได้
คนจากเขตแบบเพียวนะฮะ พลังประชารัฐ ที่ได้มาทั้งหมด
สิบหกสสเนี่ยสวนดุสิตโพบอกว่าพลังประชารัฐได้สสเขต
คน แล้วไปได้บัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์สี่สิบสามคน ส่วนพรรคประชา
ธิปัตย์ ได้สอสอทั้งหมดแปดสิบแปดคนสวนดุสิตโพบอกว่าประชาธิปัตย์
ได้จากสสเขตทั้งหมด ไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยนะครับ พรรคอนาคต
ใหม่นะฮะอนาคตใหม่ได้สอสอทั้งหมด สี่สิบเก้า คนสวนดุสิตโพลบอกว่า
อนาคตใหม่ได้เขตสองคน ที่เหลืออีกสี่สิบเจ็ดคือปาร์ตี้ลิสต์ ภูมิใจ
ไทยนะครับภูมิใจไทยได้สอสอทั้งหมดสี่สิบคนสวนดุสิตโพบอก
ภูมิใจไทยได้เขตยี่สิบเอ็ดคนและได้ปาร์ตี้ลิสต์สิบเก้าคนรวมเป็นสี่สิบ
พรรคเสรีรวมไทย สิบเจ็ด คนนี่คือปาร์ตี้ลิสต์ล้วนๆนะฮะ ไม่ได้สส
เขตเลยสวนดุสิตโพบอกว่าแบบนี้นะครับ ที่เหลือที่ตามกัน
มาเนี่ยเดี๋ยวลองดูเป็น เพจใหญ่อีกสักหน่อยนะฮะว่าภาพรวมแล้ว
จะมีพักอื่นที่คะแนนใส่มายังไงบ้างนะครับชาติไทยพัฒนาได้สิบ
นะครับท่านผู้ชมครับโดยได้สอสอเขตสิบแล้วก็ได้ปาร์ตี้ลิสต์หก
เพื่อชาติได้ห้านะฮะมาจากปาร์ตี้ลิสต์ทั้งหมด รวมพลังประชาชาติ
ไทยสวนดุสิตโพบอกว่าได้สอสอห้านะครับโดยได้เขตมาหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปดูว่าพรรคของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยหนึ่งเนี่ยมาจาก
ไหนเขตไหนนะครับได้ปาร์ตี้ลิสต์สี่พรรคชาติพัฒนาได้สสสามคน
มาจากปาร์ตี้ลิสต์ทั้งหมดนะครับ ประชาชาตินะครับได้สามคนเป็น
เขตสองปาร์ตี้ลิสต์หนึ่ง พักพลังท้องถิ่นไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์สองคน
นะฮะเขตไม่ได้ก็คือได้สอสอสองคน รักผืนป่าประเทศไทยได้
สสหนึ่งคนมาจากปาร์ตี้ลิสต์พรรคเศรษฐกิจใหม่ ของคุณมิ่งขวัญ
แสงสุวรรณได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนเขตไม่ได้ก็ได้สสรวมคือหนึ่ง
นะครับและอีกพักหนึ่งที่สวนดุสิตโพบอกว่าได้คะแนนมา
นะฮะสำหรับปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาภิวัฒน์ได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนเขต
ไม่ได้นะครับสามร้อยห้าสิบเขตบวกหนึ่งร้อยห้าสิบบัญชีรายชื่อเป็นห้าร้อยคนนี่คือการ
สำรวจความคิดเห็นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจากทั่วประเทศที่
สวนดุสิตโพไปสำรวจแล้วก็คิดคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อใน
กรณีถ้ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งร้อยละ
เจ็ดสิบห้า ยังไงฮะ ท่านผู้ชมทางบ้าน และอาจารย์ทั้งสามท่านคุณจอมขวัญ
คุณเขมสอนคุณสุภาพ ดิฉันเอาแบบเร็วๆคุณภาคภูมิคะสองโพลที่คุณรายงานมาปรับอารมณ์ไม่
ตกลงใจกับใคร คุณภาคภูมิทุกคนปรับอารมณ์ไม่ถูกนะคะ อาจารย์มองอย่างนี้ยังไง อาจารย์กำลัง

อยู่ในบ้านเรานี่แหละกรุงเทพนี่เลยแหละ
อาจารย์บวกเลข แต่มันต่างกันจริงๆมันต่างกันจริงๆนะ

แต่อาจจะอย่างที่อาจารย์สถิธรบอกก็ได้ว่า
พอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กลับไปถามแล้วเป็นคนจริงเนี่ยมันจะต่างกัน